นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรท.
วันนี้ก็ได้ขอโทษต่อสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
กรทไปปรับลดเวลาการทำงานลงเหลือแค่ สี่ เดือน

ขณะเดียวกันก็มีการชี้แจงเหตุผล
ประเด็นที่กำลังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลขนาดนี้
ที่ต้องร่นเวลาเรียนฟรีมาอยู่ในช่วงอายุ
ตั้งแต่สองขวบหรือว่าช่วงอนุบาล
จากเดิมที่จะเริ่มต้นในช่วงปฐมศึกษา
ซึ่งก็ทำให้การศึกษาระดับมัธยมปลาย
จะไม่มีการเรียนฟรีอีกต่อไปครับ
เพราะจากผลการศึกษาทั้งโลก
อย่างที่เคยกราบเรียนในคราวที่แล้ว
ว่าเขาพบว่าการจะพัฒนาจิตใจและสมอง
ต้องเริ่มตั้งแต่สองขวบ
บางประเทศเขาขวบครึ่งเป็นต้นไป

การพัฒนาจะไม่ค่อยได้ผล
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
ความแตกต่างความเหลื่อมล้ำของคนจนกับคนมีเงิน
มันเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ เพราะเมื่อเด็กที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ก็ย่อมยากที่จะได้รับการฝึกอบรมมาตั้งแต่เยาว์วัย ซึ่งกรณีนี้เองนะครับที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลที่มีการตำหนิการร่นเวลาเรียนฟรีเพราะเห็น
จะไปกระทบต่อการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ซึ่งเดิมจะได้เรียนฟรีจนถึงระดับมัธยมปลาย
และอาชีวศึกษาซึ่งกรทเองได้ชี้แจงในประเด็นนี้ว่า
ยังมีเงินกองทุนกู้ยืมทางการศึกษา
ที่จะเข้ามาช่วยรับภาระตรงนี้ได้นะครับ
ในขณะที่เวทีเสวนาเรื่องจริยธรรมภิบาล
ก็ได้มีการพูดถึงปัญหาที่กระทรวงศึกษาธิการกำลังประสบอยู่
โดยในชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรียอมรับว่า
น่าเจ็บใจที่เงินกองทุนกยศซึ่งมีทุนหมุนเวียน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อยู่ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
คนที่ได้รับประโยชน์จากการกู้ยืมไม่นำเงินมาใช้
และพบว่าคนเหล่านี้เขาเข้ารับราชการถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
จำนวนนี้มีข้าราชการของกระทรวงศึกษาธิการมากที่สุด
ตามมาด้วยกระทรวงกลาโหมที่มีหลายพันคน
นายชวนก็ได้มีการทวงถามนะครับถึงจริยธรรมและการเป็นข้าราชการที่ดี
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐมนูญฉบับสมบูรณ์นะครับ
โดยบอกว่ามีข้อดีในเรื่องของมาตรการปรับปรามการทุจริตที่มีกลไกชัดเจน
แต่ว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนหากเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ก็ถือว่าถดถอยและกังวลว่าหากยังไม่มีความชัดเจน
เรื่องบทบาทหน้าที่ของรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งในบทเฉพาะการ

ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง
เช่นเดียวกับพักเพื่อไทยนะครับก็ได้มีการออกแถลงการ
เรียกร้องให้ประชาชนไม่รับร่างรัฐมนูล
โดยให้เหตุผลว่าเพราะเป็นร่างที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วม
สร้างปัญหาทางการเมืองให้เพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าได้สร้างกลไกที่ลดทอนอำนาจ
ของสภาพผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกของประชาชน
แต่ไปเพิ่มอำนาจให้กับสวซึ่งมาจากการสัญหา
ที่สำคัญยังให้อำนาจสารรัฐธรรมนูลอยู่เหนือสภา
และรัฐบาลสร้างภาพปราบโกง
ขณะที่มุมมองของนายสุภาชัยสมเจริญ
ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มองนะครับ
ว่าการรณรงค์ของผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
กับร่างรัฐมนูลสามารถทำได้นะครับแต่ว่าต้องไม่ผิดกฎหมาย
พร้อมยืนยันว่าในส่วนของกรกต.
มีความพร้อมเต็มที่สำหรับการทำประชามติแล้วครับ